มันอยู่ภายใต้กติกาที่คอสชแอบออกแบบมาทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างๆ

ก็มาจากคอสชทั้งสิ้นนะครับ
คอสชยังมีมาตราสี่สิบสี่อยู่ถามว่าปลดกกตได้ไหม นะ
ถ้าไม่รับใช้ คุณสมชัยยังถูกปลดไปเลยเลย
นะครับกกตชุดนี้ถามว่าจะรับใช้คสชไหม
ผมไม่กล้ากล่าวหานะครับว่าจะรับใช้ไหม
แต่ถ้าไม่รับใช้ก็เจ็บตัวเหมือนกันนะครับ

นะนอกจากระเบียบคำสั่งกฎหมายต่างๆที่ออกมา

ระเบียบต่างๆของกกตที่ออกมา
โอ้โห ท่านผู้ชมครับมัน มัดมือมัดเท้านะ
พรรคการเมืองต่างๆทั้งหลายหมดเลยนะครับ
ทำไอ้นู่นก็ผิดทำไอ้นี่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็มีโทษเดี๋ยวใบเหลืองใบแดง
เอาเพิ่มใบดำใบส้มอะไรต่างๆขึ้นมาอีก
เพราะฉะนั้นบรรดาพรรคการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นพรรคหัวหน้าพรรค
ครับกรรมการบริหารพรรค
ที่กกตออกมาทั้งหมดนะครับ
ที่ยกมือคือขอเสียบประเด็นละเอียดเข้าไปนิดนึงค่ะ ครับ
เสรีพิสุทธิ์แต่เมื่อสักครู่นี้ประเด็นที่อาจารย์จักรพูดมันมีประเด็นนะคะที่บอกว่า
คนอาจจะไม่พอใจคืออาจจะโหวตไม่รับออกมาบอกว่าไม่ชอบ
แต่สุดท้ายอ้าวแล้วทำไมยอมเข้ามาอยู่ในระบบนี้อะคะ
ไม่ได้ยอม ยอมยอมได้ผมไม่ยอม แล้วจะให้ผมทำไง
ผมไม่ยอมอะ จะให้ผมทำไงอะผมอยู่ในประเทศนี้ประเทศกูมีอะค่ะค่ะ

มาเลเซียมีมหาเทประเทศกูก็มีเสรีพิสุทธิ์จะจัดการให้
โอ้โห เดี๋ยวขอตัดชั่วตรงนี้ได้ไหม นะครับ นะนะ
เอาทีนี้อีกนิดนึงสิผมยังพูดประเด็น ไม่กดจะบอกว่า
จบวักทองพอดี ไทยรัฐออนไลน์จะได้เอาไปลง นะ
ลอยๆกูไม่ต้องมาสนใจระเบียบกฎหมาย
ไม่ต้องไปหาเสียงไม่ต้องมาดีเบต
เสี่ยงอะไรมันเอาเปรียบกันหรือเปล่าในกติกาอย่างนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเน
เขาเห็นนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะ
รัฐบาลเนี่ยมันเอาเปรียบมาทั้งหมดนะ
มันไม่เอาหรอกนะครับ รัฐบาลเผด็จการเนี่ยค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ที่คุณจอมขวัญตั้งประเด็นสอบถามมาว่าแล้วเป็นไง

วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับ คนก็จะมาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้นนะครับ
แล้วผมก็ถือโอกาสนี้ชี้ชวนให้พี่น้องประชาชน
คนไทยทั้งหลายทั้งปวงนะมาเลือกนะพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย
จะได้พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองได้

นั่นแหละมันจะมีการโกงการโกงเลือกตั้งอย่างมหาศาล
เพราะเตรียมกฎเตรียมกติกาแม้กระทั่งวันเวลาเปิดหีบอะไรต่าง
ก็มีการเปลี่ยนบัตรหมายเลขผู้สมัครอะไรต่าง
ก็ให้มันมั่วไปหมดนะมันจะมีการโกงการเลือกตั้งอย่างมโหฬารนะครับ
แต่ถ้า ประชาธิปไตยชนะ อย่างเด็ดขาดท่วมท้นนะครับ
เมื่อเปิดหีบเท่านั้นละ รัฐบาลเนี่ยจะอยู่ไม่ได้
จะต้องเพ่นหนีออกนอกประเทศเชื่อผมเถอะนะครับ อยาก
อยากให้เป็นอย่างนั้นไหมครับถ้าอยากให้เป็นอย่างนั้น
ก็มาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้มากที่สุด
และท่านจะเห็นเผด็จการมันไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้อีกต่อไป ค่ะ
ดิฉันรีบมาที่ท่านจุติดีกว่าค่ะ